ความคืบหน้าเพลิงไหม้บ้านของคุณบอลบางแก้วทำให้แฟนสาวเสียชีวิต
ตำรวจก็ลงพื้นที่บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอนนะครับ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เดินทางไปที่สำนักงานเทศบาลเมืองลาดสวาย นะฮะ
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกา จังหวัดปฐุมธานีครับ
ไปเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลยนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำคดีนี้
เป็นคดีที่ไฟไหม้บ้านของคุณบอลอดีตนักร้องวงบางแก้ว
หรือว่าคุณพงเพชรสินสุวรรณ
ทำให้นางสาวสุภานีสินอนันตระกูลหรือว่าเบ้นแฟนสาวเสียชีวิตในห้องน้ำของบ้าน
จากนั้นพลตำรวจเอกวิรัชชัยเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
หมู่บ้านทันธานีที่ลำลูกกาคลองสี่ตำบลลาดสวาย
เพื่อไปตรวจสอบสถานที่แล้วก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง
ขณะเดียวกันนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ก็นำหลักฐานเป็นข้อมูลการคุยกันผ่านไลน์ของผู้ตาย
เพื่อนมาก่อนอาจถูกทำร้ายถึงชีวิตหรือเปล่า

โทรศัพท์ของผู้ตายซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้
อยู่ในความครอบครองของตำรวจ

บัญชีไลน์ของผู้ตายถูกลบเอาไปได้
ถือเป็นการทำลายหลักฐานสำคัญทางคดีหรือไม่
อันนี้มันก็เป็นการตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ค่ะ
ตำรวจท่านบอกต่อว่ายืนยันเลยนะว่า
พนักงานสอบสวนทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่าบัญชีไลน์ของผู้ตายถูกลบจริงหรือเปล่า
มีการเคลื่อนย้ายศพผู้ตายออกจากจุดเกิดเหตุ

ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหมือนกันนะฮะว่า
มีการสั่งการให้เคลื่อนย้ายศพออกจากจุดเกิดเหตุจริงหรือไม่
แต่เบื้องต้นทราบว่าพนักงานสอบสวนได้มีการบันทึกภาพถ่าย
สถานที่เกิดเหตุเอาไว้อย่างชัดเจน

และให้ความจริงมันกระจ่างให้เร็วที่สุดต่อไปนะครับ